ที่จันทบุรีครับใครนึกภาพของการที่ไปปฏิบัติธรรมบนเขาคิชกูธ
มันต้องนั่งรถสองแถวของเขาขึ้นไปใช่ไหมปืนน้ำมันลงจากเขา
น้ำมันลงจากเขาไหลซัดลงมาเข้าสวนผลไม้
ผู้ชมฮะ ใช่ สภาพนี้คือน้ำตกอะพี่เบิร์ต
ครับแต่น้ำตกอันนี้ไม่สวยอันตราย

ครับ โอ้โหชาวบ้านนะฮะที่นี่ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกัน ค่ะ
ลักษณะเดียวกันเลยครับคือน้ำมันก็ไปทำให้ปลาเนี่ย
หลุดออกมานะครับก็เอาไปขายสร้างรายได้กัน
ปริมาณน้ำมหาศาลจากเขาคิชกูธครับหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในตะบนพลวง
อำเภอตำบลตะเคียนตำบลคลองพลูตำบลจันตะเขลมตำบลตำบลสองพี่น้อง
น้ำท้นตะหลิ่งนะครับน้ำท่วมฉับพลันเลย
ทุเรียนสวนผลไม้ไม่ต้องพูดถึงนั่นเห็นแต่ยอด
เห็นแต่ยอดครับชาวบ้านเร่งเก็บของหนีน้ำแล้วก็เตรียมย้ายสิ่งของนะครับ
ที่จะเป็นไว้บนที่สูงเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ถ้ามันรุนแรงกว่านี้
ขณะเดียวกันชาวบ้านบางส่วนออกไปทอดแหหาปลาครับบนถนนที่ผมบอกนะครับ
ถูกน้ำท่วมนะฮะปลามันก็ข้ามจากป่าฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับค่ะ
ชาวบ้านก็เอาแหเนี่ยเหวี่ยงบนถนนแบบนี้ซะเลย ครับ
นะครับก็ได้ปลาอะไรบ้างล่ะพี่ปลาซิลปลาสร้อยปลาตะเพียนปลานินปลาดุกปลาจาระเม็ด
โอ้ยจาระเม็ดด้วยเหรอ มายังไงอะน้ำหนักเกือบสิบกิโลกรัมนี่นี่ โอ้โห
ตัวใหญ่มากจริง อันนี้นะพี่ผมซื้อต่อพี่ขายยัง
พี่พี่ขายให้ผมซื้อต่อ หนึ่งบ๊วยนะ กินได้ทั้งหมู่บ้านอะ นะครับ
ปลาเหล่านี้ส่วนใหญ่ลอยออกมาจากบ่อปลาที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์ของสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดจันทบุรีคาดว่า
หากมีฝนหนักต่อเนื่องอีกอุ้ยนะครับปริมาณน้ำจากอำเภอเขาคิชกูฏ
จะไหลลงมาส่งผลกระทบต่อพื้นที่รุ่มต่ำริมแม่น้ำจันทบุรีประกาศประกาศ
บ้านคุณผู้ชมท่านใดอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรีระวังรวมถึงเขตเศรษฐกิจของจันทบุรีด้วย
จึงประกาศให้ประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมรับมือ
ยกของที่สูงนะครับป้องกันความเสียหายแล้วติดตามการแจ้งเตือนจากทางราชการอย่างใกล้ชิดที่สุด
ไม่ใช่ใกล้ชิดธรรมดาแล้วใกล้ชิดที่สุดล่าสุดครับล่าสุด
อย่างที่บอกไปแม่น้ำจันทบุรีปักธงเหลืองแล้วนะจ๊ะ ปักธงเหลืองแล้วนะจ๊ะ
อย่างนั้นต้องระมัดระวังนะครับ นี่คุณผู้ชมบอกว่าสงสารนะ
คนที่เลี้ยงปลาพอน้ำท่วมแบบนี้ปลามันก็ออกมาจากบ่อหมดเลยนะคะ